คือเขาเสียสละกันแค่ไหนนะฮะ
ที่ต้องช่วยเหลือคนที่ติดโควิดสิบเก้า

ขึ้นมานั่งนั่งได้ไหม ช้าๆจ้ะป้าไม่เป็นไรป้ายังหายใจอยู่ ป้าหายใจลึกๆฮะป้าหายใจลึกๆสม่ำเสมอหน่อย ออยพยุงขึ้นหน่อย ค่อยๆหายใจนะ

เป็นไปได้นี่ชุดกันฝนอ๋อโอเคติดปีกเรียบร้อย เราใช้ ตัวนี้กันฝนแบบกันนี่อยู่
แล้วทิ้งนะฮะ ป้าหาย
ให้คนอื่นขยับออกไปไกล
ไกลแต่ตัวเขาเนี่ย

นี่คือความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์ฮะ

ในภาพจะเห็นเจ้าหน้าที่กำลังช่วยเหลือผู้หญิงสูงอายุที่นอนอยู่นะฮะ

เจ้าหน้าที่พยายามบอกป้าหายใจเข้า

ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกคนกับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย

ว่าป้าเนี่ยติดโควิดสิบเก้านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ให้นำรถมาส่งป้าไป

หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า

ทั้งชื่นชมให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์ทำงาน

กำลังใจให้คุณป้านั้นหายเร็ว